ไปดูเรื่องราวของผู้พิทักษ์กันบ้างค่ะ

เขาจะมาพิทักษ์อะไร
ไปลุ้นไปปฏิบัติภารกิจกับเขาเลยค่ะ

เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
นี่เป็นยัง ไง กินได้ ไหม
ผู้พิทักษ์แม่น้ำสายนี้
ก็คือน้องหมาตัวนี้นี่เองค่ะ น้องหมาสีขาพันโกลเด้นนะคะ
น้องเป็นผู้พิทักษ์รักษาความสะอาดของแม่น้ำลำคลอง
ให้ดูคลิปกันอีกทีหนึ่งก็คือคุณพี่ผู้หญิง
คนนี้แม่เขาโชว์ขวดขวดเปล่ามาว่าทิ้งได้ไหมเนี่ยจะทิ้งลงไปในแม่น้ำ
น้องก็ตอบกลับมาห้อง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ทิ้ง ว่า

แต่ว่าคุณพี่ผู้หญิงเอาลองดูซิลองดูก็เลยโยนลงไป

ทันใดนั้นเนี่ยน้องก็ไม่รอช้านะ
อย่างแนบเนียนเบาชิวแบบนี้เลยอะ

เนี่ยมันยังรู้เลยว่าอะไรควรจะทิ้ง
อะไรควรที่จะไม่ทิ้งลงไปในแม่น้ำอะ จริง
นี่คือชื่นชมนะชื่นชมคนที่ดูแลมันด้วย

โอ้เห็นวันก่อนก็มีคนทิ้งขวดลงไปแบบนี้แหละ

โกเดนตัวนี้ก็โดดลงไปคาบขึ้นมา

ไม่ได้คาบขวดคาบปลาขึ้นมาเฉยเลย

คงหิวมากจับปลาให้เจ้านายได้ แซวเล่
แซวเล่นเขาไปคาบขวดเหมือนเดิมนั่นแหละ